คุณผู้ชมอีกหนึ่งสาวสวยคุณแม่สุดสตรองอีกหนึ่งคน

ก็มาอัปเดตพัฒนาการของน้องมะลิพาขวัญสหวงกันหน่อยตอนนี้นะ

แม่โบสวยเหมือนเดิม ใช่แล้วน้องมะลิเนี่ยก็ห้าขวบกำลังฉายแวว แม่โบแล้วละมุนมาก
โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกไม้ใต้ต้นของพ่อปอเลยจริงนะ
น้องมะลินี่ทั้งร้องทั้งเต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะคุณดูค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานี่ค่ะคือ

ตอนนี้มะลิกินผักเยอะมากค่ะแล้วก็กินนมเยอะมาก
แล้วก็คือเขาเหมือนว่าเขาอยากสูงเหมือนพี่ลิซ่า
อย่าเต้นเก่งพี่ลิซ่าเราก็บอกว่าพี่ลิซ่าเขาจะเก่ง
เขาต้องมีระเบียบวินัยนะลูกพี่ลิซ่าซ้อมหนักมาก
ขนมก็ไม่ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ขนมก็ไม่ค่อยกิน
เราก็บอกเขาว่าทุกอย่างที่แม่พาไปเรียน
ไม่ใช่ว่าน้องชอบแล้วน้องก็ทำทำไปนะ
แต่ว่าจะดูความตั้งใจถ้าเมื่อไหร่น้องไม่ตั้งใจ

คือถ้าอยากจะไปออดิชั่นที่เกาหลีแม่ก็พร้อมเก็บตังค์ด้วย
เป็นเจ๊ดันเต็มที่เลย นะ เพราะว่า ดู ค่ะ น้องมะลิเนี่ยสนใจมากจริงๆทั้ง ร้องทั้งเต้นเลยนะคะตอน นี้อีกหนึ่งเรื่องที่แม่โบบอกว่าแอบหนักใจเหมือนกันก็คือการที่จะต้องบอกน้องมะลิเรื่องของคุณพ่อ ถ้า ลูกสาวพร้อมนะข้อแม้ คือต้องทำ จริงอา ค่ะ
ปทฤษฎีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องจะคอยถามถึงคุณพ่ออยู่เสมอเลยค่ะ
พ่อเมื่อไหร่จะกลับมาพ่อไม่คิดถึงหนูเหรอ
แล้วคุณแม่ก็ไปบอกพ่อสิว่าไม่ต้องไปทำงานที่นู่น

แล้วก็เนี่ยหนูก็คิดถึงพ่อนะเมื่อไหร่พ่อจะมา
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบฟังแล้วเราแค่นี้เรายังแย่ไง

แล้วก็จะพยายามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็จะพยายามดูแลสภาพจิตใจเขาให้ดีที่สุด
เชื่อว่าวันนี้เนี่ยแม่โบเข้มแข็งมากแล้วด้วยนะคะ

เพราะว่าคือแม่โบทำหน้าที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ได้ดีมากเลย

น้องมะลิก็เป็นเด็กที่น่ารักเป็นที่รักของพี่ทุกคนด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแม่โบแล้วก็น้องมะลิด้วยนะคะ